ดราม่ามันก็เยอะเข้าใจแหละว่าคนอยู่บ้านมันก็เครียดนะ
แต่พาไปดูประเด็นนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าต้องใช้คำว่าสดร้อนเลย
โดนอีกแล้วสำหรับดีเจภูมิภูมิใจตั้งสง่า
อีกแล้วค่ะคำนี้เลยค่ะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ทราบโทษไปหลังจากโดนสารสั่งจำคุกสองปีปรับ สองหมื่น บาท
ฐานกระทำความผิดล่าสัตว์ในพื้นที่อนุรักษ์สัตว์น้ำเขตห่วงห้างไปแล้ว
ลงคลิปกันไปเรียบร้อยให้ได้ดูกันแล้วรับโทษกันไปแล้วล่ะ
ล่าสุดโพสต์คลิปสอนทำแซนวิช แต่กลับเจอดราม่าค่ะคุณผู้ชม
ฟังดูอาจจะงงนะเฮ้ยสอนทำขนมปังทำแซนวิชเป็นดราม่าได้ยังไง
คือลักษณะที่ดีเจภูมิเขาถ่ายคลิปเนี่ยมันเป็นเหมือนกัน
เอาแฮมมาม้วนเป็นไส้แล้วเทซอสมะเขือเทศลงไป
พร้อมกับคำพูดเหมือนสองแง่สองง่ามอะบอกว่าเออถ้ามีมายองเนสก็โห
ยิ่งยิ่งเหมือนเข้าไปใหญ่อะไรประมาณนี้ มันก็อดคิดไม่ได้อย่างนั้นนะเนาะ
ใช่คือคนฟังมันก็คิดไปในแง่แบบแง่นั้นแหละ สองแง่สองง่ามอะคุณผู้ชมค่ะ
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมชาวเน็ตก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ถล่มต่อเลย
บอกว่าโอ้โหไม่เหมาะสมนะมันเสื่อมนะคือในสมองคุณคิดอะไร
คิดแต่เรื่องแบบนี้เหรอแต่บางส่วนเขาก็มีเข้ามาเซฟดีเจภูมิเหมือนกันนะ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยให้ดูเพื่อความคลายเครียดนะผ่อนคลายอย่าคิดมากนะ
ด้านดีเจภูมิเองค่ะก็โพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวอีกครั้งเลย
บอกว่าผมก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะที่ชอบพูดจาลามกบ้างทะลึ่งบ้างกับเพื่อนฝูงที่สนิท
สำหรับใครที่มองว่าคำพูดในคลิปไม่เหมาะสมผมก็ขอโทษด้วยนะครับ
อันนี้เป็นความรู้สึกจากดีเจภูมินะคะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งดราม่าค่ะคุณผู้ชมค่ะสนั่นโซเชียลเช่นเดียวกันค่ะ
ดราม่าแกงเขียวหวาน สองร้อยห้าสิบ โอ้โห สนั่นกันมากค่ะ

เพราะว่าเรื่องราวมันดันไปผัวพันกับการเหยียดคนจนค่ะ
ทำไมแกงเขียวหวานมันแพงจังนะคะ
เหตุผลนะคะก็ไม่ต่างจากที่เรารู้กันแต่แรกนะคะ
ก็คือเรื่องของวัตถุดิบและกรรมวิธีที่ค่อนข้างละเอียดนั่นเองค่ะ
พร้อมบอกด้วยนะคะว่าจริงแกงถุงใหญ่มากไม่ใช่ถุงเล็กอย่างที่เห็นในภาพค่ะ
ส่วนเรื่องที่เธอกับเพื่อนโพสต์ข้อความเหยียดคนจน
อันนี้แรงมากนะคะเธอแจงสั้นๆว่านะคะเพื่อนเนี่ยทำไปเพราะว่าปกป้องเธอ
ซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงทุกคนพร้อมขอโทษในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้ไม่ได้ทำให้คนที่ติดตามรู้สึกดีขึ้นสักเท่าไหร่ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเลยนะคุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐได้วีดีโอคอลพูดคุยกับคุณแอนนา
ได้แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ว่าจุดพลาดที่สุดนะคะอยู่ที่การควบคุมอารมณ์
แต่ยืนยันว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คนที่ชอบดูถูกใคร
และในฐานะเพื่อนร่วมอาชีพเธอขอเป็นกำลังใจให้กับนัทนิสามณีและเพื่อนๆดีกว่าค่ะ

ตัวนาเองนะว่าการพลาดไม่ใช่เรื่องของราคา น่าจะเป็นเรื่องของคำพูดมากกว่าค่ะ
ที่การพูดอะไรด้วยอารมณ์เนี่ยพอพูดด้วยอารมณ์ปุ๊บเนี่ยมันจะมีการประชดประชัน
พอมีการประชดประชันปุ๊บเนี่ยคนฟังเนี่ยจะรู้สึกไม่ดีแล้ว
ตอนนี้มันมาในยุคที่คนน่ะนะฮะคือไม่มีคนแบบหลาย ๆ คนก็ไม่มีจะกิน
เมื่อวานที่โทรไปก็ให้กำลังใจเพราะว่าเสียงก็ไม่ค่อยดี น่าจะเครียดพอสมควร แล้วก็ ดราม่าคนนี้น่าจะมีผลกระทบมากๆเลยกับชีวิต ไม่ว่า จะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อมั่นของคนดู ต้องใช้ อืม ค่ะ
เวลา เพราะว่าจะให้คนลืมเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ ก็ต้องบอกว่าสติค่ะสติอืม
โดยเฉพาะการคอมเมนต์หรือพูดจาทางโซเชียล
นี้มันไวมากนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ยังไงก็ต้องติดตาม
กันต่อไปเพราะเป็นดราม่าที่ค่อนข้างรุนแรงในโซเชียลเลยนะคะแต่ว่าช่วง